ไม่ว่าจะเครียดแค่ไหนคนไทยเราก็มีเรื่องที่ทำให้เราหายเครียดได้เยอะ

อย่างกรณีนี้เขาเครียดเรื่องอะไรแล้วมีวิธีทำให้หายเครียดแบบไหนไปดูจ้า
มาเมื่อยแต่เบื่อสิคิดฮอดแค่ได้แต่กอดเสาเทียงแนม

ถ้ามันลำบากขนาดนี้ไม่ต้องร้องหรอกครับ
คุณเพลงก็อยากร้องโควิดก็กลัวไง

แต่เพลงก็อยากร้องก็เลยต้องใช้วิธีนี้ไงคะ
เอากระดาษที่มันเป็นแกนม้วนแบบนี้ค่ะ
เอามาป้องปากเอาไว้แล้วให้เสียงเนี่ยมันค่อยทะลุผ่าน

มันจะได้มีเสียงแอคโคเบา

คุณชนะอยู่บ้านกันนานก็อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวเราจะเห็นไอเดียแบบนี้เยอะ
เวลามีคลิปอะไรแบบนี้ออกมาก็คือ
เหงานะรู้หรอก

คนที่แบบว่าทำคลิปนั่นคลิปนี่ออกมา

ถ้าไม่ว่างก็คงไม่ได้มาทำอะไรอย่างนี้

เพราะว่าจะร้องเพลงกลางคงกลางคืนอย่างนี้

ก็เลยต้องร้องอยู่ในบ้าน